มีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงเธอไปนั่งเล่นอยู่ตรงคลองส่งน้ำ
ตอนนั้นเนี่ยห้าทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้ว ครับ

บอกโอ้ยผีหลอกหรือเปล่า
แต่ทำใจดีสู้เสือเดินลงไปดูใต้สะพาน

เด็กทารกเพศหญิงอายุแค่วันเดียว

ร้องไห้จ้าอยู่ค่ะเพราะว่าถูกทิ้ง
ตามตัวน้องเนี่ยมดกัดยุงกัดเต็มไปหมดเลยนะคะ
แต่เคราะห์ดีสุขภาพน้องแข็งแรงมาก
ร้องเสียงดังลั่นเนี่ยจนเธอลงมาเจอค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
ที่สพบังเสาทงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนพบเด็กทารกแรกเกิดถูกทิ้ง

ก็เลยรีบนำมาส่งให้เจ้าหน้าที่พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เรื่องต้นอย่างที่บอกที่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดได้วันเดียว
เป็นเพราะว่าสายสดือยังติดอยู่ที่ท้อง

ผู้หญิงคนนี้นะคะไม่ใช่แม่เด็กนะ
แต่คือคนที่มาเจอเด็กถูกทิ้งอยู่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถ่ายภาพน้องไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็รีบส่งให้ทีมแพทย์โรงพยาบาลบางบ่อ

บอกห้าทุ่มกว่านั่งเล่นอยู่กลางสะพานข้ามคลองเลย

ตอนแรกเนี่ยเอาแล้วโดนแน่ผีหลอกแน่

เป็นเด็กทารกถูกห่ออยู่ที่ผ้าอ้อม

ก็นั่งอยู่นี่แหละแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กมันร้องตอนแรกก็คิดว่าผีหลอกก็เลยพากันลงไปดูก็เห็นเด็กนอนอยู่แล้วก็มี
ผ้าอ้อมผืนหนึ่งปูอยู่ เด็กก็ร้อง ก็ อุ้มมาเลย เอามาใส่เอาเอาใส่บนรถแล้วก็กลับห้องมาหาพ่อ อืมอืม

บอกว่าตรงนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะ
ใต้สะพานพื้นที่ก็เป็นลานปูนกว้างประมาณสี่เมตร
คนลงไปนั่งเล่นได้เนี่ยตรงนี้ค่ะ
เขาบอกด้านบนสะพานนั่งไม่ได้เพราะว่าไม่มีทางเท้า

ถามคนที่อยู่แถวสะพานเขาบอกปกติกลางคืนเนี่ย

ก็เลยมันดูน่ากลัวไม่เหมาะกับการมานั่งเล่น
ทางด้านคดีความตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะหาภาพจากกล้องวงจรปิด
ติดตามตัวพ่อแม่ของน้องมาสอบถาม
ถึงสาเหตุของการนำเด็กไปทิ้งเอาไว้นะคะ
แล้วก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ